ผู้ต้องหาสองคนในคดีลักทรัพย์และชิงทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีที่ถูกนำตัวมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้
ใช้จังหวะที่เจ้าหน้าที่นำตัวเข้าที่คุมขังนะคะหลบหนีไปได้นะคะซึ่งสุดท้ายแล้วตำรวจตามจับได้หนึ่งคนค่ะ
และระหว่างที่พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะนำตัวเข้าห้องขังนายบัลลังอาศัยจังหวะ
นำข้อมือออกจากกุญแจมือที่ตำรวจนั้นใส่ไว้
สะบัดแขนจากการจับกลุ่มแล้ววิ่งหลบหนีไป
พร้อมกับนายสารวุฒิซึ่งยังคงมีกุญแจมือนั้นติดข้อมือไปด้วยนะคะ
ตำรวจก็วิ่งติดตามและจับนายบัลลังไว้ได้
ส่วนนายสารวุฒิวิ่งไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดไว้

เจ้าหน้าที่ระดมกำลังออกติดตามที่บ้านของนางสาวอาริยาบุญช่วย
ซึ่งเป็นแฟนสาวพักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอชะอำค่ะ
แต่ปรากฏว่านายสารวุฒิไปรับตัวนางสาวอาริยาหลบหนีไปก่อน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทราบว่านายสารวุฒิขี่รถจักรยานยนต์
โดยใช้เส้นทางสายคันกั้นน้ำเข็มจึงปิดล้อมพื้นที่
และในช่วงเวลาประมาณสามนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
พบตัวนางสาวอาริยาไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าละเมาะริมหาดเจ้าสำราญค่ะ
เจ้าตัวก็รับสารภาพว่านายสารวุฒิไปรับมาจากบ้าน
เพื่อที่จะหลบหนีไปด้วยกันแต่ว่าถูกตำรวจกดดัน
นายสารวุฒิจึงปล่อยตนเองทิ้งไว้ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจพบรถจักรยานยนต์ที่นายสารวุฒิขโมยไป
จอดทิ้งไว้ในป่าละเมาะคาดว่ายังคงซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่นะคะ
ได้สั่งการให้ตรวจค้นอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ